จากเรื่องของเศรษฐกิจที่ถดถอยส่งผลให้ภาพรวมของเม็ดเงินโฆษณาปีนี้ลดลงไปครับ
และปีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่เป็นวิกฤตของสื่อไทยคุณผู้ชม
เพราะว่าทั้งสื่อเก่าอย่างสิ่งพิมพ์เองก็มีการปิดตัวไป
สื่อใหม่อย่างทีวีดิจิทัลเองก็มีทั้งปิดตัวไป
แล้วก็บางส่วนนั้นก็มีการประกาศเพิ่มทุนหากลุ่มทุนมาร่วมลงทุนเพิ่มเติม
รวมทั้งมีการปรับโครงสร้างองค์กรด้วยการปรับลดพนักงานเพื่อความอยู่รอด
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ด้วยการลดจำนวนพนักงานลง ห้าสิบเจ็ด อัตรา เพื่อปรับขนาดองค์กรให้มีความเหมาะสมในการทำงาน
หลังจากผลประกอบการเริ่มมีปัญหา
ตามมาด้วยกลุ่มสื่อสิ่งพิมพ์ขนาดใหญ่อย่างมติชน ได้ออกโครงการเกษียณก่อนวัยในเดือนกันยายน
โดยมีผู้สมัครใจลาออกรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน แต่ก็ยังไม่เพียงพอ
ทำให้ต้องประกาศมาตรการรัดเข็มขัดในเดือนพฤศจิกายน
ด้วยการปรับลดค่าเวร ค่ารถ ค่าโทรศัพท์ หลังจากผลประกอบการ เก้า เดือน ขาดทุนกว่า แปดสิบ ล้านบาท
เพราะประสบปัญหาขาดทุนอย่างหนัก
เช่นเดียวกับนิตยสารสกุลไทย นิตยสารสตรีที่มีอายุยาวนานมากกว่า หกสิบ ปี ได้ประกาศปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ซึ่งถือเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดของวงการสื่อไทย
เมื่อบริษัทอสมทประกาศปิดคลื่นซีด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า โดยยกเลิกกิจการบริษัทซีดเอ็มคอร์ด
ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่อสมทถือหุ้น เพราะประสบปัญหาสภาพคล่อง
ขณะที่ผลประกอบการ เก้า เดือนที่ผ่านมาขาดทุน สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ส่วนกลุ่มอมรินทร์พรินติ้งประสบความสำเร็จขายหุ้นเพิ่มทุนมูลค่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ให้บริษัทวัฒนภักดีในเครือไทยเบเวอเรจเจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มรายใหญ่เข้ามาถือหุ้นร้อยละ สี่สิบ
เพื่อนำเงินมาลงทุนในธุรกิจทีวีดิจิทัล และชำระหนี้หลังประสบปัญหาขาดทุนติดต่อกันมานานถึง สาม ปี
ล่าสุดผลประกอบการ เก้า เดือนที่ผ่านมาขาดทุนกว่า สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท
ถัดมาจากนั้นเพียง สามถึงสี่ วัน สื่อสิ่งพิมพ์ที่มีอายุยาวนานมากว่า สี่สิบ ปีอย่างหนังสือพิมพ์บ้านเมือง
ก็ไม่สามารถประคองธุรกิจต่อไปได้ ทำให้ผู้บริหารตัดสินใจประกาศยุติการผลิตหนังสือพิมพ์ และเลิกจ้างงานพนักงานทั้งหมด
และล่าสุดเมื่อต้นเดือนธันวาคม กลุ่มปราสาททองโอสถเจ้าของธุรกิจสายการบินและโรงพยาบาล
ภายใต้ชื่อบริษัทประนันพรได้เข้าซื้อหุ้นเพิ่มทุนช่องวัน
มูลค่ากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท โดยเข้ามาถือหุ้นใหญ่ร้อยละ ห้าสิบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน